เอาล่ะคุณผู้ชมยุคใหม่นี้ก็มีความคิดแบบใหม่
มีวิถีชีวิตในการที่อยากจะใช้ชีวิตในแบบของตัวเอง
วัยรุ่นหลายคนนะคะเริ่มกลับมาเปลี่ยนวิถีชีวิตตัวเองบอกว่า
ไม่อยากจะทำงานประจำไม่อยากเป็นพนักงานกินเงินเดือน
แล้วแบบนี้ต้องทำยังไงล่ะถ้าไม่อยากจะทำงานประจำ
ต้องถามคนนี้ค่ะพี่แพทย์ภาววิทกลิ่นประทุมสวัสดีค่ะ

ทำยังไงคะพี่แพทย์คือเดี๋ยวก่อนนะ
ทำไมเดี๋ยวนี้มันกลายเป็นเทรนด์ไม่อยากเป็นพนักงานประจำกันแล้วเหรอคะ?
โอ้โหต้องถามพี่เพราะพี่เป็นพนักงานประจำ

อ้าวทำไมต้องถามอย่างนี้ใช่ไหมคือยุคนี้มันเปลี่ยนไปน้องมิ้น

ก็ตอนนี้อย่างอย่างบัวหลวงเราเนี่ยไปไปเปิดศูนย์ใหม่ศูนย์การเรียนรู้ที่ธรรมศาสตร์รังสิต เออคือเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะจะเริ่มเริ่มสร้างคือให้ ให้เหมาะกับเทรนด์คนรุ่นใหม่ เพราะสังเกตไหมเด็กเด็กรุ่นใหม่เนี่ยไม่ไม่เหมือนคนรุ่นเอ๊ะมินก็รุ่นใหม่อะใช่ไหม มันต่างกันนิดนึงคืออย่างอย่างอย่างรุ่นพี่ ค่ะอ่า เหรอคือ

พี่พี่เป็น Gen X Gen X คืออายุ สามสิบห้า ขึ้นไป ใช่ไหมพ่อแม่จะสอนว่าลูกเนี่ยเรียนเก่งๆนะ ค่ะ อ่า

แล้วตั้งใจแล้วไปหางานทำบริษัทดีๆ
ทำงานบริษัทดีอยู่นาน

แต่เดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่มิ้นเจนวาย

เด็ก Gen Gen Y จะแบบเปลี่ยนงานทุกๆสามปี

เพราะว่าอยากมีเวลาทำงานของตัวเองถูกไหมล่ะ
อยากมีเวลาใช้สิ่งที่ตัวเองอยากทำอยากใช้มากกว่า
เออ แล้วแต่ก่อนอย่างอย่างรุ่นพี่ทำงานเพื่อเพื่อบริษัทเยอะถูกไหม

เขาต้องทำเพราะว่าถามว่ามันต้องมองสองด้าน
อย่างบริษัทสมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะ train พนักงานเยอะถูกไหม ค่ะ

แล้วก็มีบำเหน็จบำนาญให้พนักงาน ต่อ อืม
แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ถูกไหม เออ อืม

ใช่แล้วถ้าจะบอกว่าไม่เอาละไม่อยากเป็นพนักงานประจำทำได้เหรอคะ

อย่างของบัวหลวงเนี่ยเขาก็จะเริ่มเริ่มมีงานแล้วว่าไอ

คุณทำงานอะไรก็ได้ สามารถเป็นที่ปรึกษาการลงทุนอิสระได้ด้วย

แต่มันมันต้องเรียนนิดหนึ่งนะต้องมันต้องมี license นิดนึง

ซึ่งสอบไม่ยากถามว่ามันมันไม่หมายว่าไปเรียนปริญญาใหม่ไม่ใช่
แต่เหมือนกับการสอบ license อย่างหนึ่งเหมือนทุกอย่างเหมือนอาชีพอย่างขายประกันอย่างเงี้ย

คุณทำอะไรก็ได้แล้วคุณก็ขายประกันไปด้วยก็ได้ถูกไหม

เออซึ่งที่ปรึกษาการลงทุนเดี๋ยวนี้เนี่ยมันมันเริ่มเป็นเป็นสิ่งที่พี่ว่าจำเป็น

ใช่เพราะการลงทุนเป็นการว่าอะถ้าเกิดบริษัทถามว่าถ้าเรามองว่าบริษัทไม่เลี้ยงเรา
ไม่ได้ทำงานได้บำเหน็จบำนาญเนี่ยเราต้องสร้างพอร์ตตรงนี้เองหรือเปล่า

ใช่ ซึ่งไอ้ความรู้ตรงนี้แหละมันมันต้องมันต้องช่วยกัน
ถามว่าถ้าเป็นที่ ปรึกษาลงทุนก็พูดง่ายๆตัวเองก็ทำลงทุนไปด้วยทำงานไปด้วยใช่ไหมอืม
แล้วเราก็สามารถที่จะสร้างพอร์ตเนี้ยไอ้พอร์ตตรงเนี้ยให้มา เลี้ยงเราแทน อืม
แทนที่เราจะไปหวังพึ่งคนอื่นเราพึ่งตัวเองแทน อ๋อ
ถ้างั้นวันนี้พี่แพทย์มีอะไรมาช่วยเรากันบ้างที่จะต้องแบบว่า

ตัวเองเป็นที่ปรึกษาสร้างความมั่นคงให้ตัวเองเนี่ย
คือยุคนี้ต้องมองใหม่อย่างนี้ มันพี่พี่พี่เอามา

จากยุคยุคของการหางานเนี่ยมันต้องเป็นยุคการสร้างงาน
จากหางานเป็นสร้างงาน
เออต่างกันตรงไหนต่างกันที่ว่าสร้างงานเนี่ย
หมายความว่าไม่ต้องเรียนจบก็เริ่มทำเงินได้หรือเปล่า จริงๆ ใช่ สังเกตไหม เด็กสมัยเนี้ยคือเขายังเรียนไม่จบบาง อ๋ อ
คนได้เงินเดือนเป็นเป็นไม่ได้เงินเดือนคือได้เงินน่ะ อ่ามีเงิน ทำไมเขามีเงินก็เพราะว่าเขาเดี๋ยวนี้อินเทอร์เน็ตมันมันเปิดโอกาสให้คนมากมายไง คือมี เงินมีเงิน อืม

ทำอะไรก็ได้ถูกไหมเออจะขายของเป็นแม่ค้าไอจี
หรือว่าจะคือทำอะไรวันนี้อินเทอร์เน็ตเปิดโอกาสหมด

หรือจะเป็นขึ้นมาทำอะไรทำ YouTube ทำอะไรคือแบบพูดง่ายๆมันทำได้หมดไง

สร้างงานเป็นอย่างนี้ อย่างแรกเนี่ยข้อที่หนึ่งเนี่ยคือเราอย่าไปยึดติดว่าเราต้องรอจบปริญญาก่อน อ๋อ

เออคือปริญญาถามว่าต้องจบไหมเฮ้ยต้องจบต้องจบ แต่ว่าเราสามารถระหว่างก่อนเรียนจบเนี่ยฝึกงานหางานสร้างเงินเลย

ความรู้ที่เรามี ตรงเนี้ยมันเป็นข้อจำกัดเพราะรุ่นรุ่นพี่เนี่ยพี่รอให้เรียนเรียนจบแล้วค่อย

ส่วนเรานี่กลายเป็นว่าเรียนจบมาแล้วยังหางานไม่ได้

เออเพราะอะไรเพราะเขาฝึกหาเงินตั้งแต่เขายังเรียนมหาลัย
ซึ่งวันนี้ถ้าคุณมองโอกาสจริงๆเนี่ยในในอินเทอร์เน็ตมันมีออนไลน์
เนี่ยหรือว่าอาชีพใหม่ที่เขาเปิดขึ้นมาอย่างนี้
อย่างที่พี่คุยเนี่ย มันเริ่มมีมากขึ้น อืม

บางคนมองว่าเอ้าไม่ต้องทำงานในบริษัทไม่ต้องหางาน

เรียนมันเป็นก็เรียกว่าเป็นใบใบประกันสุดสุดท้ายสมมติ

ลูกค้าเนี่ยเขาไม่ได้สนว่าเราจบที่ไหน
แต่เขาสนว่าเราเนี่ยทำอะไรให้เขาได้
เช่นคุณจะไปเสนองานขายขายงานลูกค้า เช่นแบบเนี้ย

ลูกค้าไม่ได้ถามเอ้ยคุณจบที่ไหนก็ไม่สนไง

ดังนั้นตรงนี้มันไม่ใช่บอกว่าโอ้โหเราต้องแบบมีมีปริญญา
มีปริญญาโทสองสามใบเพื่อมาโชว์ลูกค้ามันไม่จำเป็นไง มันต้อ เปลี่ยนค่านิยมนะ
เป็นค่านิยมนะ ข้อที่สามเนี่ยสิ่ง ที่สำคัญคือยุคนี้ยุคนี้หลายคนอยากเก่งทุกอย่าง ซึ่งมันเป็น ค่ะ อืม
ปัญหา ทำไม่ได้ เออ จริงๆมันต้องเลือกอย่างเดียว มันทำได้เหรอคะ อืมทำไม่ได้ ใช่ไหม
เพราะว่าถึงถึงเรามองว่าเราเก่งทุกอย่างเนี่ยคนจะมองว่าเราจับฉ่าย ถึงเราเก่งจริง
อย่างนะแล้วเราเสนอว่าเราเก่งทุกอย่างนะ คนจะมองว่าเราจับฉ่ายทันที แต่มันต้องเลือก ต้องเลือกทางเดียวแล้วดึงขึ้นมาให้ให้ชัดที่สุด ตรงนั้น อันอื่นประกอบ ได้ อืม คือ ไม่เฉพาะทางไปทางใดทางหนึ่งอืมอันอื่นประกอบได้ แต่ต้อง มีเด่นที่สุด

มุ่งสร้างผลงานของตัวเองและพัฒนาตัวเอง
ตรงนี้มันมันควบคู่กับการที่เราต้องเลือก
ยุคนี้คนที่ไม่เลือกเนี่ยกลายเป็นคนจับฉ่าย
แต่ถ้าเลือก เลือกคือเลือกเก่งจุดเดียวเรื่องเดียว เลือกคือเลือกอะไรคะอ๋อ

นั่นสิบางทีมันหาไม่เจอหาตัวเองไม่เจอว่า
เราเก่งตรงไหนเราชอบอะไรเราทำอะไรได้ดี
แล้วเราจะเลือกแบบเดินไปทางนั้นยังไง
ข้อสังเกตคือเราทำสิ่งนั้นได้ดีกว่าคนอื่น
ซึ่งเราต้องมีสิ่งหนึ่งที่เราทำได้ดีกว่าคนอื่น

คือมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่ง

แล้วยุคนี้ต้องต้องสังเกตว่าเรื่องไร้สาระทำเงินง่ายกว่าเรื่องมีสาระ

เราสามารถผนวกขึ้นมาทำเงินออนไลน์ได้ ง่ายคือ
ที่มันไม่ใช่วิชาการไม่เข้าใจยากหยิบจับต้อง
เขามีสาระได้เงินเดือนหมื่นห้านี่ไงมีสาระ

พอมีแบรนด์แล้วกลายว่าทุกคนมีค่าตัวนะ

มีเด็ดไอดอลยูทูบเบอร์แบบนี้ใช่ไหมคะ
พวกนี้รายได้อื้อซ่ารวยกว่าพี่อีก

เราเนี่ยตอนนี้ต้องดูแลตัวเอง
อย่างที่บอกว่าเราจะหวังให้คนอื่นมาดูแลเราไม่ได้

ตั้งแต่เริ่มทำงานเนี่ยสร้างพอร์ตการลงทุนเนี่ยให้

คือแทนที่จะใส่เงินคือสร้าง
คือเราต้องสร้างไอ้ตัวพอร์ตการลงทุนเนี่ย

โอ้โหนี่ต้องทำกี่ทางอะพี่แพท

ตอนนี้อย่างที่บอกว่าตามเทรนด์รุ่นใหม่

ไปสร้างงานเองลงทุนเอง

หรือทำควบคู่กันไป

เราเราต้องรู้ว่าเป้าหมายเราคืออะไร

ใช่ เช่นเราเราเราทำงานไปคือ
คือพี่ไม่แนะนำให้คนแบบว่าเฮ้ยออกจากงานทันที

เสี่ยงใช่ไหมคะ เสี่ยงมาก เพราะว่างาน
เดี๋ยวนี้มันสามารถทำออนไลน์ซึ่งทำในเวลา

ทุ่มนึงโอทีซะหน่อยสามทุ่ม

คือเราเราต้องรู้รู้รู้จักกัน
พูดง่ายๆตอนนี้มันต้องมองรายได้หลายทางแล้ว

ถ้าวางแผนดีๆเนี่ยสักประมาณ
เริ่ม สิบ ปีเนี่ยเราจะเริ่มมีรายได้

คือถ้าจะออกจากงานประจำช่วยมีเงินเลี้ยงก่อนใช่ไหม ช่วยช่วยมีเงินเลี้ยงก่อนถูกต้อง

ถูกต้อง เพราะฉะนั้นใครที่ตอนนี้กำลังมองอยู่ว่า

ฟังพี่แพทย์แล้วต้องกลับไปคิดอีกทีนึงนะคะว่า

หางานสร้างงานของตัวเองให้มี
จะเพียงพอทั้งจะเป็นลงทุนหรือว่ารายได้เสริมก็ได้

เงินลงทุนเราเพียงพอแล้วเลี้ยงตัวเองได้แล้ว

แล้วมาทำอาชีพอิสระเองก็ทำได้
ง่ายแน่นอนนะคะวันนี้ขอบคุณพี่แพทย์มากเลยนะคะ